ท่านผู้ชมครับยุคนี้สมัยนี้นะไม่น่าเชื่อนะครับ
โดยเฉพาะน้องที่เป็นผู้หญิงระวังอันตรายนะครับ
ล่าสุดมีเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีคนหนึ่งเรียนอยู่มสามที่สุพรรณบุรี
ถูกเพื่อนที่เป็นนักเรียนชายรุ่นน้องอายุสิบสามปีอยู่ม๒
ส่งข้อความมาชวนว่าเดี๋ยวจะพาไปนู่นไปนี่แต่ล่อลวงเขาไปข่มขืน
เด็กอายุสิบสามข่มขืนเด็กอายุสิบสี่

จากนั้นบอกว่าจะพาไปส่งบ้านแต่ความจริงพาเข้าโรงแรมม่านรูด
ข่มขืนอีก แล้วยังมีพักพวกเนี่ยมารอต่อคิวจะเข้ามาข่มขืนอีก
เด็กวิ่งหนีออกนอกห้องโรงแรมแล้วไป ร้องให้พนักงานเขาช่วย
นี่พนักงานปล่อยเข้าไปจนถึงข้างในห้องได้ยังไง
เห็นเด็กมากันเยอะแยะความจริงมันต้องห้ามก่อนล่ะ
คือเห็นเป็นเด็กก็ต้องห้ามแล้วคุณจะให้เด็กเข้ามารูดไม่ได้
แต่หลังเกิดเหตุเนี่ยแทนที่พนักงานโรงแรมม่านรูดจะช่วยเหลือ
หรือพาเด็กไปส่งให้ถึงบ้านพาเด็กไปส่งตำรวจบอกว่าไปรีบไป
เดี๋ยวโรงแรมเขาวุ่นวายไปด้วยรีบออกไปกันซะ

ถึงบ้านบอกแม่ฮะพ่อกับแม่ก็ไปแจ้งความท้องที่สพสองพี่น้องนะครับ
วันนี้ครับตำรวจก็ ไปควบคุมตัวได้แล้วนะครับสำหรับเด็กชายวัยสิบสามปีที่ก่อเหตุเนี่ยนะฮะ
ไปควบคุมตัวขณะที่ไปเข้าค่ายคุณธรรมอยู่
ไปเข้าค่ายคุณธรรมของโรงเรียน

ก็นำตัวมาสอบปากคำที่โรงพักซึ่งเด็กชายคนนี้ก็รับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
ส่วนเด็กหญิงผู้เสียหายบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนั่งซ้อนรถจักรยานยนต์ไปกับเด็กชายวัยสิบสาม
ที่ทักเฟซบุ๊กทักไลน์มามาคุยบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวบ้าน
แต่ปรากฏว่าพอนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์เข้าไปเขาพาเข้าวัดแล้วก็ดึงเข้าไปในห้องน้ำวัด

แล้วข่มขืนซึ่งที่วัดเนี่ยใส่ถุงยางอนามัยตัวเองก็ถูกข่มขืนเสร็จบอกว่าเจ็บมาก
เจ็บอวัยวะเพศมีเลือดออกแล้วก็เจ็บถึงท้องน้อยก็อ้อนวอนว่าพาไปส่งบ้านเถอะ นะ
นายคนนี้เนี่ยเด็กชายรุ่นน้องเนี่ย ก็บอกจะพาไปส่งบ้านแต่ไม่เป็นอย่างที่คิด
เพราะว่ากลับพาขี่จักรยานยนต์เข้าโรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่ง พาเข้าไปในห้องแล้วล่วงละเมิดทางเพศข่มขืนจนสำเร็จความใคร่อีกครั้ง
ซึ่งครั้งนี้ไม่สวมถุงยางอนามัย เด็กหญิงวัยสิบสี่บอกว่าหลังจากนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งมาเคาะประตูห้อง
ร้องเรียกชื่อเด็กชายวัยสิบสามเนี่ย แล้วเด็กชายวัยสิบสามก็พาอ่า ไปเปิดประตูห้อง คือตอนที่มาเคาะห้องเนี่ยแล้วแล้วเรียกเนี่ย เรียกชื่อแล้วถามนะว่าเสร็จหรือยัง ค่ะ อืม
โอ้โห เออ แสดงว่ามันรู้กัน พอเด็กชายวัยสิบสามเปิดประตูห้องก็เรียกชายคนที่มาเคาะว่าพี่อ่าแล้วนายคนนี้เดินเข้ามาในห้องบอกว่า ขอพี่มั่ง เดี๋ยวพี่เอามั่ง
มาถึงจับมือเด็กผู้หญิงวัยสิบสี่เอาไว้ผู้เสียหาย พูดจาลักษณะบอกว่าจะขอมีอะไรด้วยเด็กผู้หญิงผู้เสียหายเขาสะบัดมือออกแล้ววิ่งหนีออกนอกห้อง
ส่งเสียงร้องให้คนช่วยพนักงานโรงแรมได้ยินมาถึงห้องครับ แทนที่จะช่วยเด็ก บอกว่าไปไปไปไป อย่ามา
ปัญหากับทางโรงแรม ไอ้พวกนี้มันก็เลยพาเด็กเนี่ยกลับไปส่งที่บ้าน
แล้วก็เจอแม่แม่เขาก็เค้นถามว่าเกิดอะไรขึ้น

วันนี้พ่อของเด็กหญิงผู้เสียหายไปที่ห้องน้ำวัดนะฮะ
สถานที่จุดแรกที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศ
เพื่อไปหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของถุงยางอนามัยตามคำบอกเล่าของลูกนะครับ
จะได้เอาไปใช้เป็นหลักฐานอีกจุดหนึ่งคือโรงแรมม่านรูดนะครับ
ไปเจอคนดูแลโรงแรมนะครับคนดูแลโรงแรมบอกว่า
วันเกิดเหตุมีวัยรุ่นเป็นสิบคนมารุมล้อมกันอยู่ที่หน้าห้องห้องหนึ่งลักษณะเหมือนกับจะมารุมโทรมหญิง
พอสังเกตเห็นรู้สึกท่าทางไม่ดีก็เลยไปไล่ให้ออกไปจากพื้นที่โรงแรมโดยขู่ว่าจะโทรแจ้งตำรวจทั้งหมดก็เลยพากันออกไป นะฮะ แต่เขาบอกว่า
โชคดีที่ตอนนั้นน่ะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าเขาดูแลโรงแรม
อยู่โอ้โหเดี๋ยวลองฟังดูครับ เข้ามาทำอะไร

มาเสียงดังอืม แล้วมันไล่คน มันจะมาผู้หญิงใช่ไหม มันจะผู้หญิงอะ ฮะ ข้างนอกนี่เนี่ย แต่ไม่ให้เข้า ใช่อ๋อมายืนรอข้างนอก แต่อันนี้เข้าไปกันก่อนแล้วไอ้ไอ้คู่นี้เข้าไปก่อนแล้ว อืม ข้างนอกนะ คงจะอย่างนั้นแหละ พูดง่ายๆมันก็จะมาลุมผู้หญิงนี่แหละ ประมาณนั้นนะ เออนั่นแหละ
ความจริงลุงต้องไม่ขู่นะว่าจะโทรแจ้งตำรวจเนี่ย
พ่อของเด็กหญิง

ลูกสาวไปโรงพยาบาลนะครับเพื่อตรวจร่างกายแล้วก็สภาพจิตใจด้วยนะครับ
เพื่อจะได้นำไปเป็นหลักฐานให้กับพนักงานสอบสวนสพสองพี่น้อง
ตอนนี้ผลการตรวจร่างกายยังไม่ออกมานะครับ ส่วนเด็กชายที่ก่อเหตุนะครับ
ที่ไปให้ข่าวกับสื่อสื่อหนึ่งบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
ฝ่ายเด็กหญิงเขาสมยอมทางพ่อของเด็กผู้หญิงผู้เสียหายยืนยันว่าไม่จริงนะฮะ
ลูกสาวตัวเองไม่ได้สมยอมแล้วก็มีคลิปเสียงเป็นหลักฐานด้วย
เป็นคลิปเสียงที่ เด็กชายวัยสิบสามที่ล่อลวงลูกสาวไปเนี่ย
รับสารภาพว่าบังคับลูกสาวในการข่มขืน
ในการล่วงละเมิดทางเพศนะฮะและถ้าเรื่องนี้ไม่มีความเป็นธรรม
หรือคดีไม่คืบหน้าพ่อบอกว่าจะพาลูกไปร้องขอความช่วยเหลือ
จากมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี โอ้โหมันเกิดอะไรขึ้น
เด็กอายุสิบสามคิดการแบบนี้ได้นี่พ่อแม่ทำอะไรอยู่ อืม
ถ้าจับตัวได้แล้วเนี่ยต้องลงโทษพ่อแม่ด้วยไหม
คือตามกฎหมายแล้วเนี่ย มันต้องไปถึงฮะนะ
พวกนี้คือแสดงว่าไม่ได้ดูแลลูกหลานเลย ค่ะ
ก็อาจจะมีสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นประจำออกมาอย่างเช่น
ลูกฉันเป็นคนดี ลูกฉันเป็นเด็กดีอะไรอย่างเงี้ยอืม